ก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละก็คืออย่างที่นำเสนอไป
อ้าวแล้วจะมีรายการทีวีทำไมถ้าอ่านตามข่าวก็อ่านตามเลย ตามเฟซบุ๊กก็ได้แล้ว ไม่ใช่ ก็อย่างที่บอกไปบอกว่าก็อย่างที่เมื่อวานเล่า
แต่ว่าในมุมของทางตำรวจเองเขาบอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มีหลักฐานชัด
หลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน นะครับแล้วเท่าที่ผมไปทราบมา
เนี่ยมันแค่ประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ถูกไหมเพราะว่าเรื่องนี้ผมบอกเลย
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจับมาแล้ว
คือใช้เวลานานขนาดเนี้ยแล้วไปจับมาแล้วปรากฏว่า
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริง
หรือมีอะไรที่มันแบบพลาดหรือคาดเคลื่อนขึ้นมาเนี่ย
ตำรวจเองเนี่ยจะเสีย คือจะอายอะพูดตรงจะเสียเลยแหละ ถูกไหม ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไป
จับแพ้หรือจับอะไรอย่างเงี้ผมว่าสามเดือนสี่เดือนก็ก็จับได้แล้ว

พี่ลองฟังทนายตั้มซะหน่อยไหมพี่ฟังทนายตั้มพูดยังวันนี้ลองฟังสักนิดนึงวันนี้
ตั้มพูดอะไรที่เขาจะมาสู้เนี่ยมา
ว่าเป็นของใครแต่ระบุได้แค่เพียงว่าเป็นของเอ่อเป็นทางญาติทางทางทางแม่นะครับ
ก็คือป้าแตนแล้วก็แม่น้องชมพู่แล้วก็ยายอะไรเท่านั้น
ทีนี้ตำรวจต้องมาตอบสังคมครับว่า อะไรล่ะมาระบุว่าเป็นป้าแตน
ใช้วิธีตรวจแบบไหนนะครับแล้วมันเป็นการตรวจที่น่าเชื่อถือได้แค่ไหน
ยังไงหรือเปล่านะครับเวลาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ
คือเข้าใจนะครับว่าต้องการหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
แต่ว่าการหาตัวผู้กระทำผิดเราไม่ใช่ว่ามุ่งว่าคนนี้ต้องผิดแน่
แล้วหาหลักฐานไปเพื่อที่จะให้เขาผิดให้ได้ นะครับมันต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
สีหน้าอาการเครียดหรืออะไรไหมครับ ก็ไม่ไม่ปกติ
เราไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราก็แค่ตั้งหลักสู้
ก็ดีค่ะอย่างน้อยน้องๆก็ ด้วยความที่เนาะอ่า
ป้าพยายามทุกอย่างคือเราเอาใจซื้อมา

แล้วก็ปู่ย่าทุกคนก็คือมาให้กำลังใจ
แล้วก็รวมถึงหลายคนที่อยู่ข้างนอก
จะเป็น เอฟ ซี ที่เป็น คือมันมันคือกำลังใจอะ

เขาก็เตรียมในข้อมูลของเขาเพื่อที่จะเอามาสู้คดี

ตัวเขาเองมันไม่ได้มีหลักฐานหนึ่งกับพยานที่เห็นเหตุการณ์

ณแตนี่ก็คือเป็นรู้สึกเป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่ใช่ไหมล่ะ

ตอนนั้นน่ะมันมีดราม่าณแต่

ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่นักข่าวเขาไปถาม

ก็เปิดใจหลังจากที่ลุงพลโดนจับ
เขาบอกเขาสงสัยลงคำถามที่เขาอยากจะถามลุงพล

แต่ไม่สามารถโกหกตัวเองได้นะ
เขาบอกว่าตอนนี้ลุงพลก็โดนหมายจับไปแล้ว
แล้วก็ทางครอบครัวเขาเนี่ยอยากจะรู้
ว่าลุงทำกับหลานทำไม

หลานทำไมหลานอายุแค่สามขวบน่ารักทำไปด้วยเหตุผลอะไรไม่พอใจอะไรหรือเขาทะเลาะกันคือคำถามที่ครอบครัวเนี่ยอยากจะรู้จากเขาณแตเขาบอกอย่างนี้ หลังลุงพลโดนจับเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยส่งข้อความมาขอโทษณแตด้วยนะ
เพราะตอนนั้นน่ะทัวร์ไปลงที่นาง ทัวร์ไปลงที่นาแตพอสมควรนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีหลายคนกล่าวหาว่านาแตนั่นแหละเป็นคนฆ่าหลาน
ตอนนั้นเป็นคนร้ายอยากขอบคุณผบตรและคณะทำงานที่จับเอ่อจับจับจับลุงพลได้เนี่ยนะครับณแต่ก็โพสต์ภาพข่าวลุงพลโดนจับกุมแล้วตัวเองให้สัมภาษณ์กับลง เฟซบุ๊ก
ท่ามกลางคนมาถล่มด่าลุงพลจำนวนมากเนี่ยขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนว่าไม่อยากให้พี่น้องซ้ำเติมกันเองนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยซ้ำเติมกับคนอื่นคนนั้นไม่แปลกอย่างที่พี่หลานอีกสองคนเขากำลังโตเป็นนุ่มอย่างอย่างพี่น้องเนี่ยก็ไม่ทิ้งกัน
ยิ่งแสดงเห็นอุปนิสัยว่าเป็นอย่างไรนะฮะเขาว่าอย่างนั้น อันนี้คือทางณแตณแตนี่คือแม่ของเออแม่ น้าน้าน้าน้าของชมพู่ แต่เป็นน้า น้าของชมพู่
เป็นน้องของแม่เป็นน้าชาย อ่า นี่นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ เนี่ยนาแต่บ้านกกอกหนู นาฟาร์มเนี่ยนะตอนแรกก็ เป็นหนึ่งในคนที่ ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นคนที่พาชมพู่ไปเสียชีวิตหรือเปล่าอืม นะฮะนาแต่นะ ใช่ มีเรื่องหนู นา
แล้วก็มีคนก็ไปถล่มด่ากันเละเทะตอนแรกนาแตก็โดน ก็เรียกว่าบ้านนี้นะครับทั้งตัวแม่เลยเอ่ยตัวพ่อเอ่ยตัวนาแตตัวคนอื่นๆอีกหลายๆคนเนี่ยนะฮะ อืม
ก็เรียกว่าโดนด่ากันเละเทะเลยว่าแบบไป ไปกล่าวหาลุงพลแล้ว ก็เหมือนกับไปจริงๆพวกเขาเป็นคนทำเอง แม่ไม่เห็นจะร้องไห้สักนิดนึง อืม ค่ะ
ผมอะเคยคุยกับแม่ของน้องชมพู่ครั้งแรกที่ไป ไปกกอก ที่ไปกกอกนะ ก็สัมภาษณ์แม่วันนั้นสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนี่แหละก็ถามบอกว่า แม่ผมคนเขาสงสัยว่า ทำไมแม่ถึงไม่ร้องไห้เลย
คือสิ่งที่แม่ตอบมาคืออะไรแม่ตอบบอกว่า คุณหนุ่ม จากวันนั้น ที่เจอน้อง จนถึงวันนี้ เขาบอกเขาร้องไห้จนเขาไม่มีน้ำตาไหลแล้ว เขาเหลือแค่วันนี้เขาจะต้องลุกขึ้นมาสู้ว่าใครเป็นคนทำลูกเขา อืม
ตอนนั้นคนก็ไปหาว่าแม่เป็นคนฆ่าจำได้ไหมพ่อแม่เป็นคนฆ่า แล้วเขาบอกว่า
ทุกครั้งที่เขาสัมภาษณ์เขาต้องร้องไห้ทุกครั้งที่สัมภาษณ์
เออว่ะแต่ลุงพลร้องไหมเธอ เขาก็ไม่ร้องเขาก็ร้องครั้งแรกที่เจอไงเอ
ไม่เธอแล้วมีน้ำตาไหมฉันถามเพราะเธออยู่ในเหตุการณ์
เอาภาพมาดูเอาไหมจริงไอ้น้ำเตรียมไว้ไหม แต่ฉันเห็นตอนอยู่บนภูอะ
นึกออกป่ะตอนอยู่บน ครั้งแรกเลยใช่ไหม นั่นน่ะต้องมี อะ อืม มาดูหน่อยครับ
นี่คาวบอยที่ไหนอ๋อ นี่นี่นี่อันนี้แหละที่คนแชร์กันเยอะ แสดงความเสียใจ
เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับ ทางหน้าหลวงอะไรให้ดักหมดเลยครับ
ผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไหวตัวทัน ทางทางบ้านกกตูมด้วยนะครับ พี่พี่ถ่ายถ่ายอันนี้

ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่ พี่คิดว่าจากสภาพศพนี่น้อง
น้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ ต้องมีคนลักพามาครับ
ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่ มันมีมีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง
แต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับ อืมเขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่
น่าจะประมาณสามสิบกว่าครับ เขาเขามีความสนิทสนมกับน้องยังไงบ้างพี่ นั่น
ปกติอันเนี้ย ถ้าสมมุติเรามาดูย้อนหรืออาจจะเพราะมันเฉลย ตอนแรกเราไม่รู้ไงว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริงอะไรอย่าง
ไม่ใช่คือเรื่องนี้มันเคยมีคนมาพูด ไม่ใช่ไม่มีคนพูด จริงเหรอ
มีคนเคยตั้งข้อสังเกต เคยคนเคยตั้งข้อสังเกตเสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ลุงพลเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่โด่งดังอะ
คนก็จะแบบคือก็จะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือไปเหมือนกับไปใครไปกล่าวหาลุงพลก็จะถูกด่าไง ใช่
เอออย่างผมเองเอามาออกสมมติผมออกรายการอย่างเงี้ยนะผมก็เอาภาพเนี้ยมาเปิดเปรียบเทียบกับภาพของของที่เคยมาสัมภาษณ์กับผมอะ
ฉันถามเธอตรงเธอรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าลุงพลเป็นคนทำ
อย่ามาถามผมอย่างนี้ผมตอบลำบากเธอรู้มานานหรือยัง
พี่หนูจำได้สักแป๊บนึงพี่หนุ่มเคยพูดว่าผมรู้
แต่ว่าผมยังพูดอะไรไม่ได้แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจ
อันนี้สันนิษฐานจากตัวเองพี่หนุ่มเขาเคยพูดประโยคนี้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่คือวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
วันนี้ลุงพลเองเนี่ยในเมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะยังไม่ได้
ถูกป่ะไอ้การเราเราจะไปกล่าวหาว่ามันคงจะไม่ได้ต้องสารเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสิน
การที่เราพูดแบบนี้เหมือนกับเราไปตัดสินเขาแล้ว
ให้สารตัดสินแต่ในมุมที่เราพูดเนี่ยเราเป็นการตั้งข้อสังเกต
ใช้คำว่าตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นและที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ทำไมตำรวจก็ถึงได้มีการไปจับมันมีเหตุผลจากอะไรการเชื่อมโยงของหลักฐานเป็นยังไง
ถูกไหมฮะรวมถึงภาษากายของลุงพลเนี่ยมันคืออะไร
ที่ลุงพลพูดออกมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแล้วไม่เหมือนกันมันคืออะไร
ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของโทรศัพท์ที่บอกว่าเมียโทรไปบอก
บอกว่าชมพู่หายไปผมก็เลยรีบมาตามหาทั้งทั้งที่โทรศัพท์มีอยู่เครื่องเดียวทั้งบ้าน
อย่างนี้แล้วลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับล่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวของการที่ไปรับพระก่อนหรือรับพระหลัง
ตอนที่ขึ้นไปแล้วไปบอกว่าเลยไม่รู้ทำลายต่างนานาอะไรอย่างเงี้ซึ่ง
ซึ่งพวกนี้มันถูกหักล้างได้หมด
ถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีอะไรอีกอะมีโอ้โหผมว่าก็ ไม่แต่วันนี้ตำรวจที่ไปคุยกับเธอเก่งรองแต้มใช่ไหม เขาก็พูดเลยว่าแปลก อ่า
คือตัวลุงพลเองเนี่ยจำได้ไหมว่าถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าความจำผมยังพอจะดีอยู่นะ ลุง
ตำรวจเองก็เก็บหลักฐานความเชื่อมโยงต่างต่างนานา แล้วก็ผมเชื่อว่าทางฝั่งของ
ไม่มีการน่าจะไม่มีการเปิดออกมาจนกว่าจะขึ้นไปการเตรียมเตรียมพร้อมที่ศาล
อืมถึงจะได้ไปเห็นกัน
ปรากฏว่าเมื่อวานวันก่อนที่หมายหมายจะออกอะเนาะ
แล้วก็จะมีการชูสองน้องสองนิ้วกันให้กำลังใจนะฮะ
เขาก็บอกบรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วฮะไม่มีไม่มีไม่มีแฟนคลับ
ไม่มีกลุ่มเอฟซีหรือกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบลุงพลมารอเยี่ยม

โดยกำหนดเวลาที่เยี่ยมคือจะเยี่ยมได้แปดถึงเก้าโมง
เที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
และบุคคลเข้าเยี่ยมหรือนำอาหารสิ่งของมาให้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง

เจ้าหน้าที่จึงกั้นพื้นที่โดยรอบทางเข้าเนี่ย
ไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในห้องขัง

ขณะเดียวกันวันนี้ความเคลื่อนไหวของนางสมพรลาโพ
หรือป้าแตนภรรยาของลุงพลเนี่ย
ก็เดินทางเข้ามาเยี่ยมสามีที่สพกกตูม
โดยนำข้าวผัดกระเพราทะเลน้ำดื่ม

มีการรายงานเลยนะเมนูอาหารลุงพลนะครับ

กาแฟแปลงสีฟันยาของใช้ส่วนตัวเอามาให้ลุงพลนั่นแหละ
แตนเปิดเผยสั้นว่านอนหลับสบายดี
แล้วก็ลุงพลก็หลับสบายดีไม่ได้มีความกังวลใจหรือเครียดอะไร
จากนี้ก็ปล่อยให้ทนายดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ส่วนกรณีที่จะย้อนไทม์ไลน์ของลุงพลในช่วงที่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปนั้น
จากข้อมูลของตำรวจระบุว่าลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่
หายตัวไปตอนช่วงไปรับพระ นะฮะซึ่งป้าแตนก็ยืนยันว่า
ลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายไปจากตอนที่เจอกับป้าแตนที่หน้าบ้านป้าทอน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ว่าโทรศัพท์ไปแจ้งลุงพลเพราะว่าที่บ้านมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวอ้าว
ป้าแตนก็บอกอย่างนี้แล้วเขาก็ถามกันต่ออีกป้าแตนมีหลักฐานดีเอ็นองดีเอ็นเอนะ ป้าแตนได้รู้เรื่องหลักฐานดีเอ็นโอ
หรือเส้นขนของน้องชมพู่ตกอยู่ในรถของลุงพล

ก็ไม่รู้ว่าขนหรือเส้นผมต่างของน้องชมพู่เนี่ยไปตกอยู่ในรถเวลาไหน
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ผมก็มีโอกาสตกได้เส้นคนก็มีโอกาสตกได้
หล่นในรถส่วนตัวก็เป็นไปตามปกติเหมือนทุกคน
แล้วก็บอกว่าในวันที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นหลักฐานในรถน่ะ
ช่วงนั้นพวกตนไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย
แตนกับลุงพลก็บอกเขาไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องกฎหมาย
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจทันทีแล้วก็เอาเอกสารให้เซ็น
ไม่ได้เป็นหมายค้นหรือแจ้งมาก่อนล่วงหน้า
เพราะว่าเราเป็นชาวบ้านไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่อยู่ดีก็เข้ามาขอตรวจค้นทันที
ซึ่งตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า
ทุกอย่างอยู่ที่ทนายความให้ทนายความเนี่ยนะครับดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็เชื่อมั่นในทนายตั้มป้าแตนก็ว่าอย่างนั้นนะคุณหนุ่มนะ
เขาก็บอกว่าอีกหนึ่งกรณีที่คนพูดถึงกันเยอะ
คือกรณีที่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยคัดค้านการประกันตัว
รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าคนที่เมื่อวานสัมภาษณ์กับฉันชื่ออะไรนะเธอที่ไปสัมภาษณ์กับเธอก่อน
ใครอะ อ่าพี่อัดพี่อัด อัจฉริยะ อัจฉริยะใช่ไหมล่ะ
เขาจะไปคัดค้านการประกันตัวกับแม่ชมพู่ใช่ไหมครับ
เขาก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาจะมาคัดค้างงานประกันตัว
แต่เราก็พร้อมสู้เต็มที่แล้วเรายืนยันความบริสุทธิ์
อันนี้คือป้าแตนก็บอกอย่างนั้นเรามีหลักฐานที่จะต่อสู้ทุกอย่างกับข้อหาที่ตำรวจแจ้งมา
แล้วก็เรื่องการประกันตัวเนี่ยก็ให้ทนายดำเนินการทางเราเตรียมหลักฐานต่าง
รวมทั้งเงินสดไว้ประกันตัวไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือป้าแตนก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปแหละก็คือมันก็เป็นเรื่องของการที่ต้องไปต่อสู้กันบนชั้นศาล
ถูกไหมฮะคือมุมหนึ่งของตำรวจเองตำรวจก็บอกตำรวจมีหลักฐานค่อนข้างจะรัดกลุ่ม
มุมของลุงพลก็ต้องยืนยันพิสูจน์ความชัดเจนของตัวเองตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งทนายตั้มเองที่มีคนส่งเข้ามาถามว่าทนายตั้ม
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วก็คือหน้าที่ของทนายมันเป็นธรรมดา
คืออาชีพของแต่ละคนมันก็
มัน ก็จำเป็น ที่ต้องทำถูกป่ะฮะ แตกต่างกันไป
คุณหมอก็ไม่สามารถเลือกรักษาได้ว่าอันนี้เป็นโจรกูไม่ผ่าตัดให้
ทนายเขาก็มีหน้าที่ของเขาในการที่เขาต้องแบบดูแลลูกความของเขา
ต่อให้สุดท้ายลูกความของเขาจะผิดหรือผิดเขาก็ต้องต่อสู้บนชั้นศาล
ถ้าผิดแล้วสารผู้ตัดสินเอง
ทนายก็มีหน้าที่ที่ต้องคอยแบบไปคอยดูแลลูกความตัวเอง

แล้วก็มองในมุมของทางฝั่งของ ลูกความตัวเอง
มันก็เป็นอาชีพของเขาก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้

วันหนึ่งเป็นโจรถูกยิงมาจะต้องผ่าตัดไหมก็ต้องผ่า
เพราะหมอทุกคนก็ต้องมีจรรยาบรรณในการทำหน้าที่

ทนายตั้มก็เหมือนกันก็คืออย่าไปไปว่าเขาเลย
เนาะ